หญิงสาวคนหนึ่งร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกกล่าวหาว่าวางยาฆ่าแมลงผสมในเครื่องดื่มเพื่อฆ่าสามี

ขณะเดียวกันเธอก็ถูกจับกลุ่มตัวแล้วก็ฝากขังไปตอนนี้ได้ประกันตัวออกมา
ผลชนสูตรออกมาเนี่ยมันเป็นคนละอย่างกับผลชนสูตรในตอนแรก
แล้วใครจะรับผิดชอบความสูญเสียที่เกิดขึ้นพอออกมาจากเรือนจำบ้านถูกปล่อยทิ้งสภาพรกร้างหมดเลย
ถูกตัดน้ำตัดไฟหมดเลย ลูกสองคนก็ไปอยู่กับญาติญาติฝั่งสามีเธอก็ไม่ได้เจอหน้า

ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ เนี่ยครับ
เขาจุดเทียนนะพี่น้องนะเนี่ยนะครับ ดูดิเขาจุดเทียนเนี่ยเขาอยู่นะ

ก็มรดกทั้งนั้นน่ะพี่น้องมรดก

ฆ่าแมลง ใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อ

นี่เป็นเสียงของคนที่เขาถ่ายภาพเหตุการณ์ในบ้านหรูที่ถูกปล่อยร้างเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ พยายามอธิบายว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ย
ถูกญาติทางฝั่งสามีเนี่ย
กล่าวหาใส่ร้ายเรื่อยยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะบอกว่าเป็นเรื่องของมรดก

บ้านหรูหลังนี้มูลค่ากว่าแปดล้านนะครับถูกทิ้งร้างมานานหลายเดือนไม่มีใครดูแลฮะ
ถูกตัดน้ำตัดไฟ คนที่เขามาอยู่อาศัยตอนนี้ต้องจุดเทียนนะครับ
เฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงข้าวของเครื่องใช้ต่างรูปแต่งงาน
ระหว่างหญิงสาวคนนี้กับสามียังถูกวางทิ้งเอาไว้นะครับ
ที่ชั้นสองของบ้าน ผู้โพสต์คลิปบอกว่าหญิงสาวคนนี้ถูกรังแก่จากฝั่งครอบครัวของสามี
โดยพี่ชายของสามีตั้งข้อหาว่าเธอเนี่ยใช้ยาฆ่าแมลงผสมเครื่องดื่มให้สามีตัวเองดื่มจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ นี่ฮะคุณสุรชาติผิวแดงที่โพสต์เรื่องราวเอาไว้
แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกใส่ร้าย
ก็ถูกคุมขังไปนะระหว่างฝากขังในเรือนจำแล้วได้ประกันตัวออกมา
พอออกมาจากเรือนจำเนี่ย ทรัพย์สินต่างของเธอกับสามี
รถเบนท์ป้ายแดงเงินสดยี่สิบล้านทองคำหนักหนึ่งร้อยบาทนะน้ำหนัก
ทรัพย์สินต่างมูลค่าเป็นร้อยล้านเนี่ย เนี่ยมันหายไปจากบ้านหมดเลย
คือมันจุดสำคัญตรงนี้ว่าที่เขาต้องการไอ้น้องสองคนเนี่ยลูกนะ
ไปเลี้ยงบุตรบุญธรรมเพราะอะไรเพราะว่าพ่อเขาเนี่ยก่อนเสียชีวิตเนี่ย
เขาทำประกันให้ลูกหกสิบล้าน ลูกชายคนนี้นะ นี่มันแปลกๆหลายอย่าง
แล้วทำไมเขาจะเข้าบ้านไม่ได้จุดที่หนึ่ง และจุดที่สองเนี่ย
เขาจะเข้าไปเอากางเกงที่บ้านก็ไม่ได้เขาก็ตีเป็นสินสมรสหมด
ทีมข่าวของเราก็ไปที่รัชบุรีนะฮะก็อยากจะฟังทั้งสองฝั่งนะครับ
ไปที่โรงงานก่อนนะครับโรงงานผลิตอาหารสัตว์แห่งหนึ่ง
เป็นโรงงานของผู้ตายนะก็คือสามีของหญิงสาวที่เขาบอกว่า
เขาไม่ได้วางยาฆ่าสามีอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้โรงงานปิดนะฮะ
ไม่เจอใครนะครับพยายามโทรหาทางฝั่งญาติพี่น้องของฝั่งผู้ตายเนี่ย
ไม่มีใครสะดวกให้ข้อมูลนะครับบอกแค่ว่าตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาล
ก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกัน ส่วนหญิงสาวคนนี้เธออายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับทุกผู้ชมครับ
สมมุติว่าชื่อคุณนิดนะคุณนิดบอกว่าเธอแต่งงานกับสามี
สามีอายุสามสิบเก้านะชื่อเก่ง อันนี้ชื่อสมมุติเหมือนกันนะฮะ
อยู่กินกันมาสิบหกปีมีลูกด้วยกันสองคนคนโตผู้ชายอายุสิบห้า
คนเล็กผู้หญิงอายุแปดขวบ สามีเนี่ยเรื่องการเสียชีวิตมันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี หกสี่
ตอนนั้นเนี่ยคืนวันนั้นสามทุ่มสามีขี่จักรยานล้มที่โรงงาน
แล้วชักเกร็งน้ำลายฟูมปากเธอก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสนามจันทร์นครปฐม
จนยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสามีเสียชีวิต บ่ายวันนั้นตำรวจมาคุมตัวเธอไปสอบสวนที่สพกรับใหญ่
เอาเธอเข้าห้องสอบตลอดทั้งคืนเธอบอกว่าตำรวจอันนี้เธออ้างนะ
บอกว่าตำรวจเนี่ยพยายามเค้นให้เธอเนี่ยเซ็นรับสารภาพให้ได้ว่าเป็นคนลงมือฆ่าสามี
แต่บอกแต่เธอบอกเธอไม่ยอม แล้วตำรวจก็เอาผลชนะสูตรศพสามีมาอ้าง
บอกว่าผลชนะสูตรศพออกมาบอกว่าสามีเธอพบสารเคมีในเลือด
ก็เลยกล่าวหาว่าเธอเนี่ยวางแผนฆ่าสามีด้วยการใส่ยาฆ่าแมลงในน้ำดื่ม
ผสมให้สามีดื่มจนตายแล้วแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
เธอก็ถูกส่งฝากขังที่เรือนจำรัชบุรี อยู่ในเรือนจำเนี่ยสองเดือนยี่สิบสี่วันช่วงฝากขัง
จนเก้ากุมภาพันธ์หกห้ามีผลชนะสูตรอย่างละเอียดจากโรงพยาบาลตำรวจออกมา
มันขัดแย้งกับผลชนะสูตรเบื้องต้นที่พนักงานสอบสวนสพกรับใหญ่บอก นะ
เพราะว่าผลที่ออกมาเนี่ย พบว่าไม่มีสารเคมีประเภทกลุ่มยาฆ่าแมลงในร่างกายของสามีเธอ
นี่ฮะ ยี่สิบสี่ มีนาคมเธอก็เลยได้รับการประกันตัวปล่อยตัวออกมาเพื่อสู้คดีต่อ
สาเหตุการเสียชีวิตจากผลชนะสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่าสามีเธอเสียชีวิตเนื่องจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
เธอบอกว่าเธอต้องการความเป็นธรรมในเรื่องนี้ เราไม่กลัวเพราะเราไม่เคยคิด ไม่เคยคิดเรื่องนี้อะค่ะ ไม่เคยคิดว่าอยากได้เงินหรืออะไร
เราไม่ได้สนใจเรื่องเงินค่ะพี่ก็ต้องทวงความยุติธรรมให้ถึงที่สุดค่ะเพราะลูกพี่รอพี่อยู่
ตอนนี้เรากลัวเรื่องความปลอดภัยกลัวอะไรด้วยไหมฮะ
เธอบอกว่าตอนนี้อยากเจอลูกสองคนมากที่สุดเลยนะฮะเธออ้างว่าถูกญาติฝั่งสามีเนี่ยกีดกัน
รับไปเป็นลูกบุญธรรม แล้วไม่ให้เธอเจอ นี่ฮะคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่สามีเธอทำประกันชีวิตเอาไว้
เมื่อสามีเธอเสียชีวิตเนี่ยได้รับเงินประกันเนี่ยถึงหกสิบล้านบาท ไม่รวมกับทรัพย์สินอื่นๆของสามีอีก
นี่ฮะเราก็ไปที่สพกรับใหญ่นะครับที่บ้านโป่งรัชบุรีนะครับ
ไปถามความคืบหน้าเรื่องนี้ ที่ว่าทางฝั่งของหญิงสาวคนนี้อ้างว่า
ผลชนสูตรมันขัดแย้งกันเนี่ยทางร้อยเวรเจ้าของคดีนะฮะ
ทางสพกรับใหญ่นะครับร้อยตำรวจเอกพานุพงศ์แก้วเก้านิลการ นะ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนเนี่ยยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
ผลชนสูตรพบสารเคมีในร่างของผู้ตายจริง
แต่คงไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องอยู่ในกระบวนการในชั้นศาลแล้ว

เพื่อทางฝั่งญาติสามีของผู้หญิงคนนี้จะชี้แจงเพิ่มเติมก็ได้
เพราะทางเธอบอกว่าเธอมีผลยืนยันเพิ่มเติมจากทางโรงพยาบาลตำรวจ